คุณจะมีกำลังใจในการใช้ชีวิตด้วยเช่นเดียวกันนะครับ

ศิลปินหนุ่มผู้พิการแขนขานอนใช้ปาก
คาบดินสอในการวาดรูปภาพ
เพื่อเป็นการหารายได้เลี้ยงชีพ

คือคนนี้เป็นคลิปที่แชร์กันมากในสื่อโซเชียลขณะนี้

กำลังนอนใช้ปากคาบดินสอวาดรูปภาพอันสวยงาม

ท้อบ้างเป็นบางเวลา
แต่ศรัทธาตั้งมั่นก็เกินพอครับ

หลายคนได้ชมคลิปก็เข้ามาให้กำลังใจ
พร้อมกับกดไลค์แล้วก็ชื่นชมอย่างมากเลยนะครับ
ทีมข่าวได้ติดต่อสอบถามไปยังชายในคลิป
ทราบชื่อก็คือคุณวิเชษ
ขออภัยครับคุณวิเชียนดิตดี
ดิถีนะครับหนุ่มพิการใจสู้

ได้ประกอบอาชีพเป็นสตันแมน
แล้วเกิดตีรังกาพลาดจนคอหัก

ช่วงแรกก็รับไม่ได้กับชะตาชีวิตเหมือนกันนะครับ
ก็คนรักก็ตีจากปล่อยให้อยู่กับลูกสองคน
เคยคิดเหมือนกันว่าจะฆ่าตัวตายแต่ทำไม่สำเร็จ
แต่ครั้งนั้นก็ชะตาชีวิตก็เปลี่ยนไปนะครับ
เมื่อ ห้าหก ปีก่อนได้ดูรายการโทรทัศน์
เห็นผู้พิการใช้เท้าวาดรูปอย่างสวยงาม

ให้เริ่มฝึกใช้ปากในการเขียนหนังสือก่อน

ต่อมาก็หัดวาดลวดลายไทย

ฝึกอยู่ครึ่งปีจึงเริ่มวาดขาย
ส่วนภาพที่ถนัดเช่นภาพพระพิคเนธ
ภาพในหลวงแล้วก็ภาพรัชกาลที่๕

นี่ภาพที่สวยงามมากนะครับแล้วก็ปัจจุบันสร้างรายได้หลัก
ให้กับครอบครัวจากการขายภาพด้วยนะครับ
คุณวิเชียนได้ทิ้งท้ายว่าอยากให้กำลังใจทุกคน
ดึงพลังออกมาทำในสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะทำได้

เพราะยังมีอีกหลายคนที่ชีวิตแย่กว่าเราอีกเยอะนะครับ
สำหรับใครที่ชื่นชอบผลงานของศิลปินหนุ่มท่านนี้นะครับ

หนึ่งให้กำลังใจเขา ใช่ค่ะ
สองสั่งซื้อภาพจากเขาสร้างรายได้ให้แก่เขาได้เลยนะครับ